ต่อกันที่ทัพฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะคะตอนนี้ก็กำลังเตรียมความพร้อมอย่างต่อเนื่อง
ก่อนที่จะลงแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียที่จอแดน
เพื่อที่จะหวังไปแข่งขันฟุตบอลโลกหญิงเป็นครั้งที่สองติดต่อกันค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมเป็นวันที่สองนะคะ
ที่กรุงอามานประเทศจอแดนค่ะ
เพื่อเตรียมความพร้อมแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพัน
โดยการซ้อมนะคะก็เน้นไปที่เทคติกทั้งเกมลุกแล้วก็เกมรับ
โดยเฉพาะการเปลี่ยนรูปแบบตามจังหวะเกมต่าง
ซึ่งโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยสะทองเวียนหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็บอกนะคะว่า
ผู้เล่นที่จะลงสนามในการแข่งขันจริงตอนนี้มีอยู่ในใจแล้วด้วยค่ะ
ซึ่งผู้เล่นแต่ละคนก็รู้นะคะว่าใครเป็นชุดหลัก

และใครจะลงไปเปลี่ยนเกมในแต่ละสถานการณ์
ซึ่งทุกคนก็ยอมรับหน้าที่ของตัวเองได้ดีด้วยค่ะ
ส่วนสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยก็ย้ำไปแล้ว
ว่าตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ทวนาเมนต์
พักผ่อนให้เพียงพอเป็นเรื่องที่สำคัญ

ซึ่งทีมก็มีนักกายภาพคอยดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
วันที่หกเมษายนก็จะเจอกับจีน
แข่งขันเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยค่ะ
ส่วนนัดที่สองนะคะจะเจอกับจอแดนค่ะ
จะลงแข่งขันตอนเที่ยงคืนวันที่ สิบ เมษายนตามเวลาประเทศไทย
ส่วนนัดสุดท้ายค่ะเจอกับฟิลิปปินส์
แข่งขันเวลาเที่ยงคืนของวันที่ สิบสาม เมษายนตามเวลาประเทศไทยค่ะ
ก็จะได้ไปฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า ที่ประเทศฝรั่งเศสทันทีค่ะ